คุณผู้ชมขามาดูกันที่เรื่องราวดีๆกันต่อเนื่องเลยเชฟบะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เออแม่ฮายอภพรนั่นเองคุณผู้ชมขางานนี้แหม่บอกเลยว่าบะบะบะของจริงนะ คะเพราะว่า รับทรัพย์ รัวๆนะ คะนี่ดวงเฮง รับปีเสือ กันเลย นะคะที่ต้องบอกว่าดวงเฮงคุณผู้ชมค่ะไอ้ลอตึงตึง ตึงตึง ตึง บะอีกแล้วเหรอแม่ โอ้ ย คนอะไรจะปังขนาดนี้ ตเตอรี่เนี่ยมันออกมาหลายวันแล้ว
บอกเลยว่าแล้วทำไมแม่ต้องตรวจนานขนาดนั้น

หลายคนบอกว่าวิธีการตรวจมันก็ง่ายนะ

แต่คุณดูจากหน้าจอนั่นคือสิ่งผลงานในงวดนี้
นี่เขาเหมายกแผงหรือเปล่าเนี่ย ภาพของจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน ถูกต้องค่ะ
คุณปานค่ะอันนี้แหละค่ะไม่ใช่ใบสองใบมันเยอะจริง
สมกับเป็นเจ้าแม่นักเสี่ยงโชคนะคุณค่ะ
แล้วถ้าซื้อเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ถูกคุณเห็นพี่หม่ำไหมวันก่อน
ต้มไปเลยสิจ๊ะแต่แม่ฮายงวดนี้ไม่ต้องต้มกินค่ะ
ลมแทบจับแต่เป็นเรื่องราวดี
เพราะว่าโดนสายมู เต ลูตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว สี่ แปดศูนย์อ่า อ๋อ
ไม่โบนะจ๊ะเออพี่ฮายเขาบอกว่ารับทรัพย์จากการถูกรางวัลที่สี่
ใบ รางวัลละ สี่หมื่น บาท ถูกต้องค่ะ สองแสน
ไปฟังเสียงไปฟังบรรยากาศคนดีใจกันหน่อยค่ะ
แทมนี่ โอ้ยตรวจจนจะแบบว่า มาครึ่งทางแล้วมีตัวเขียวขึ้นมา
ว้ายตายแล้วห้าใบ ผลค่ะคุณรางวัลที่สี่เลขที่ออก
แปดศูนย์แปด

เป็นไงล่ะไม่โบ ออกสลาก ไปเองเลย น่าชนะ ดิฉันว่ากองสลาก
น่าจะเชิญชวนพี่ฮายไปแล้วนะงวดหน้าหมุนวงล้อซะหน่อย
คุณผู้ชมค่ะนี่แค่ครึ่งทางนะฟาดรางวัลที่สี่ไปแล้ว
ถ้าตรวจหมดทั้งปึกใหญ่เนี่ยไอ้รางวัลที่สองอาจจะยังอยู่
รางวัลที่สามหรือว่ารางวัลที่หนึ่งก็อาจจะยังอยู่ในปึกนั้นก็ได้นะ
เอาเป็นว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับแม่ฮายด้วยจริงนะคะ
เอาเป็นว่าน่าจะมีเงินไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์เห็นว่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์
เขาแต่งบ้านอยู่ตอนนี้บ้านไม่เสร็จบ้านตอนนี้คือแต่งไปแล้วห้าสิบล้าน

อันนี้ก็เป็นความสุขทางใจในการดูแลคุณแม่ของพี่ฮายด้วย

ทุกงวดนะงวดหน้ากองสลากต้องเจอแล้วนะ

เลขที่ออกนะสักทีนะคุณผู้ชมนะ